ข่าวดิฉันฮอตกว่าฮอตจริงอะไรจริง
คนนี้ต้องยกให้พี่หมื่นมาอีกแล้ว

พี่หมื่นโป๊ปค่ะคุณโป๊บธนวัฒน์คุณค่ะ
โอ้โหเมื่อคืนไม่ได้หลับได้นอนเลยขอบตาดำคล้ำ

กระแสออกมาแฉพี่หมื่นเนี่ยเยอะมาก เยอะมาก

เรียกได้ว่าแฉยับฉบับโซเชียลเลย

แต่ว่าถึงแม้ว่าจะออกมาแฉกันขนาดไหน

วังอลังการคุณดูจากประชาชน
ที่ไปรอต้อนรับวันนี้ค่ะ

ทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานค่ะ

แล้วก็ไอ้จ้อยน้องโมสค่ะ
พระนารายที่วังพระนาราย

ประชาชนเนี่ยนะนับดูเนี่ยดิฉันให้นักข่าวเดินนับเลยทีละคน
นับได้ร่วมหมื่นคนคุณเดี๋ยวนับจริงหรือเปล่า
คุณดูด้วยสายตาคุณประเมินได้ไหมร่วมหมื่นคนจริงนะคะ
มารอการต้อนรับในครั้งนี้ค่ะพร้อมกับร่วมชมการรำถวาย
ตามธรรมเนียมของชาวละโวสมัยโบราณด้วยหลังจากนั้นพี่หมื่นโป๊ปของเราก็ได้ขึ้นไปยังสำนักงานพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
สมเด็จพระนารายแล้วก็ออกมายืนทักทายกับแฟนละครที่บริเวณระเบียงของอาคารเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ
โดยพระเอกอย่างพี่หมื่นไม่ได้อยู่ในช่วงหลังเนื่องจากว่าต้องรีบกลับมางานอีเวนต์ในช่วงเย็นที่กรุงเทพต่อ
ซึ่งตอนนี้ก็ไปแล้วและงานนี้ทีมงานละครก็ยืนยันกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราว่า
ข่าวลือที่บอกว่าจะมีการถ่ายทำละครเพิ่มอย่างเช่นแบบเป็นการยืดละครออกไปอย่างนี้
ไม่จริงคอนเฟิร์มเลยว่าละครจะจบในวันที่๑๑เมษายนนี้อย่างแน่จบเลย
คือเขาไม่มีการยืดเพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าถ่ายไปหลายปีแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งกระแสที่มันฮอตร้อนแรงอย่างกระแสที่มีสาวออกมาแฉว่าพี่โป๊ปไดรง direct message ไป หามี ความ สัมพันธ์กันเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาที่เราเฝ้าติดตามกันเนี่ยนะคะ อ๋อ เยอะมากนะค่ะ
เจ้าตัวก็เลยตอบแบบสั้นกับรายการรายการหนึ่งบอกว่า เคยพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว
ที่รู้จักใครสักคนแต่ไม่รู้ว่าคนที่ออกมาแฉต้องการอะไร
ตอนนี้ก็เลยทำได้แค่ปล่อยวางแล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป
ในฐานะนักแสดงก็คือสร้างความสุขให้กับแฟนนี่แหละค่ะ
งานหนึ่งที่ห้างแถวรังสิต
โอ้โหคุณร่วมหมื่นอีกอะ

ใช่คือแตกมากทุกคนรอให้กำลังใจพี่โป๊ปกันแน่นมาก
แล้วก็คาดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะถูกสื่อมวลชนสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งในช่วงเย็น

คือต้องบอกว่าคนแน่นจริง
ใช่แล้วประเด็นนี้เนี่ยนะหลายคนให้ความสนใจมาก
แล้วต้องบอกว่าคือมันไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้
พี่โป๊ปเองก็ไม่ได้ประโยชน์คนที่ออกมาแฉเองก็ไม่ได้ประโยชน์นะคะ
อะเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ